ผู้ชมยังจำได้ไหมฮะเมื่อสองวันก่อน
ไทยรัฐนิวโชว์เราได้นำเสนอเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่นครปฐม
เพราะว่าคุณแม่ของน้องที่เจ็บหนักแล้วก็เป็นเจ้าชายนิทราอยู่เนี่ย
ฝากให้เราเป็นสื่อกลางให้หน่อย
ในการติดตามหาตัวคนที่ขับรถตู้แล้วชนจักรยานยนต์ของลูกชาย
จังหวะตรงนี้นะฮะชนแล้วรถเนี่ยถลายไป
มีน้องเด็กหญิงนั่งซ้อนท้ายอายุสิบสอง
แล้วก็น้องเด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปี
ที่คุณแม่เขาอยากให้เราเป็นสื่อกลางช่วยตามหาคนขับรถตู้คันนี้เนี่ย
เขาขี่จักรยานยนต์มาด้วยกัน
คือน้องแซควัยสิบเจ็ดปีที่เจ็บหนักเนี่ยจะไปส่งน้องวัยสิบสองปีที่บ้านนี่
คนขับรถตู้ก็จอดรถนะ แล้ววิ่งลงไปดู
นี่นะฮะ พื้นที่ถนนที่ถนนพลดำริหมู่ห้าตะบนกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
พอเห็นว่าเริ่มมีคนนั้นคนนี้ก็มาช่วยกัน ค่ะ
คนขับรถตู้คนนี้ เดินกลับมาที่รถ
แล้วขับรถหนีหายไปเลย
คุณแม่บอกว่ากล้องวงจรปิดเท่าที่ได้มามันก็มีเท่านี้มองทะเบียนก็ไม่ค่อยชัด
แต่รถตู้คันนี้แม่ถ้าจะเป็นรถรับส่งหรือว่ารถโดยสารอะไรต่างนานาเนี่ย
มันต้องมีสติ๊กเกอร์แปะข้างบ้างหรือเป็นป้ายเหลืองใช่ไหม
เราไปคุยกับคนในพื้นที่นักข่าวของเราก็พยายามจะช่วยตามหาคนขับรถตู้คันนี้
ครับ ก็คนในพื้นที่บอกไม่คุ้นไม่เคยเห็น

ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นคือน่าเป็นห่วงน้องว่าน้องอาการหนักมาก
วันนี้ข่าวเศร้าฮะ คุณแม่ของน้องแซค แจ้งมายังทีมข่าวของเรา ค่ะ
บอกว่าน้องแซคเสียชีวิตแล้วนะฮะ น้องเสียชีวิตแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับ ขณะเดียวกัน ตำรวจ แจ้งมายังคุณแม่
บอกว่ารู้ตัวคนขับรถตู้คนนี้แล้ว เป็นคนขับ รถตู้วินนะ ค่ะ
วินในมหาวิทยาลัยในพื้นที่นี่แหละ อ้าว ไหนบอกไม่มีใครรู้จักเลย
ใช่ทีมข่าวพยายามจะถามตอนเล่าไปเมื่อสองวันก่อนจำได้เลยวินแถวนั้นบอกไม่รู้จักไม่เคยเห็น
หรือว่าพี่วินด้วยกันอาจจะมองแล้วมันไม่ชัดภาพมันไม่ชัดหรือยังไง
แต่เอาเป็นว่าตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้ว

เอาไปจอดซ่อนอยู่เอาผ้าคลุมด้วยนะ
เนี่ยวันที่ภูริพัฒน์เอาภาพไปให้คนแถวนั้นดู

ภาพมันก็อาจจะมืดอาจจะไกลอะไรแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ย

ญาติพี่น้องเนี่ยโอ้โหเห็นรูปร่างท่าทางเดินลักษณะแบบเนี้ย
ถ้าเป็นพี่ป้านะอาญาติพ่อแม่เราเนี่ยเรารู้มันเดินเดินแบบนี้เห็นไหม
ใส่ชุดอย่างนี้รูปร่างแบบนี้เดินวิ่งอย่างนี้ยังไงก็รู้

ได้ข่าวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาพบตำรวจนะฮะ
คุณแม่ก็เลยบอกว่าเนี่ยทีแรกก็เกรงว่าคดีจะไม่คืบหน้า
ลูกชายจะไม่ได้รับความเป็นธรรมคนผิดจะไม่มารับผิดชอบ
ก็เลยฝากให้ไทยรัฐนิวโชว์ช่วยเป็นสื่อกลางให้หน่อยนี่ฮะ
ท่านผู้ชมครับ คุณแม่ของน้องแซคนะฮะ
บอกว่าแจ้งความไว้ที่สพกำแพงแสนนะครับ
เพื่อให้ติดตามคนก่อเหตุมาดำเนินคดีเหตุการณ์เกิดขึ้นสามนาฬิกาวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะฮะ

แต่ล่าสุดเย็นเมื่อวานนี้คุณแม่ของน้องแซคโทรมาแจ้งทีมข่าวของเรา
บอกว่าน้องแซคเสียชีวิตแล้ว
วันนี้เราไปที่บ้านของน้องแซคนะครับที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะฮะ
คุณแม่ไปรับศพมาแล้วนะฮะ คุณแม่ไปรับศพลูกชายมาแล้ว
เมื่อเช้านี้เองนะครับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ท่ามกลางความโศกเศร้าแล้วครับพี่น้องญาติครอบครัว
เพื่อนที่ทราบข่าวก็มาแสดงความอาลัยกัน
ไทยรัฐนิวโชว์ เราช่วยเป็นสื่อกลางในการนำเสนอเรื่องนี้
ทางตำรวจสพกำแพงแสนก็โทรมาแจ้งความคืบหน้าทันที
บอกว่ารู้ตัวคนขับรถตู้คันนั้นแล้ว กำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่
ตอนนั้นคุณแม่บอกคุณแม่อยู่โรงพยาบาล
ก็ไปกระซิบข้างหูลูกชายที่นอนหลับเป็นเจ้าชายนิทราอยู่
บอกว่าแซ็คตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วนะลูก
ขอให้ลูกไม่ต้องห่วงหลับให้สบาย แล้วแม่ก็กลับบ้าน
จากนั้นไม่นานฮะ แพทย์โทรมาแจ้ง บอกว่าแซ็กสัญญาณชีพอ่อนลงนะแม่
แล้วแซ็ก ก็เสียชีวิต
แม่เชื่อว่าแซ็คต้องรับรู้ว่าคนร้ายเนี่ย จะต้องถูกลงโทษก็เลยหมดห่วง

แต่ในความรู้สึกของแม่ตอนนี้แม่ยังทำใจไม่ได้

แม่บอกมันบีบหัวใจเหลือเกิน
ก็ถามว่าพยายามทำใจได้ไหมแต่ว่า
ก็คือพอกลับมาบ้านโอเคเราไม่เห็นเราไม่รับรู้
เพราะว่าตัวน้องก็คือนอนเหมือนคน
ก็คิดแต่ว่าน้องนอนโรงพยาบาลน้องน้อง
น้องแค่แบบไม่สบายอะไรอย่างนี้
แต่พอมาได้เห็นได้เห็นอย่างนี้
ก็คือเราก็รู้แล้วว่าลูกเราไปจริงอะไรอย่างนี้
มันก็ ก็ใช่ คือแบบพยายามคิดคิดอยู่นะว่า คิดคิดอยู่ทุกวันว่าเขายังอยู่กับเรายังอยู่กับเราตลอด

เมื่อเช้านี้ก็แบบเหมือนเจ้าหน้าที่ให้เป็นคนนำ
ยิ่งนำพิธีเราก็ยิ่งรู้สึกเจ็บ กับสิ่งที่ที่เขาที่เขาทำที่เขาทิ้งน้องอะไรอย่างเงี้ย
นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราไปตามเรื่องนี้อยู่นะฮะ
คุณแม่ก็เลยฝากผ่านไปถึงคนที่ก่อเหตุขอให้มามอบตัวเร็วนะครับ
มารับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองเนี่ยทำลงไป
และอยากให้มาขอเข้ามาศพลูกชายด้วย
นี่ฮะ คุณแม่ของน้องแซคบอกยังมีเรื่องคาใจอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะ
คือตอนที่ถูกรถตู้ชนแล้วก็รถล้มคว่ำอยู่กลางถนนเนี่ย
แม่บอกว่าตอนที่กู้ภัยมาช่วยกันแล้วพาตัวลูกชายไปส่งโรงพยาบาลเนี่ย
แม่ยังคาใจว่าโรงพยาบาลแรกที่กู้ภัยพาลูกชายไปส่งเนี่ย
ทำไมถึงไม่ช่วยเหลือรักษาอย่างทันที ปล่อยให้รอนานอยู่หกชั่วโมงกว่า
ถึงจะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนต่างสุดท้าย ลูกชายอาการหนัก
ถึงขั้นแบบนอนเป็นเจ้าชายนิทรา แล้วเมื่อวานเย็นก็เสียชีวิต
เรื่องนี้เนี่ยน้องเด็กผู้หญิงอายุสิบสองขวบนะฮะ
ที่ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของน้องแซคไปในคืนวันนั้นนะน้องก็เจ็บด้วยนะฮะ ค่ะ
วันนี้คุณภูริพัฒน์ได้คุยด้วยนะครับ น้องบอกว่าตัวน้องเองก็ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะตอนที่รู้ข่าวว่าพี่แซคเนี่ย เสียชีวิตแล้ว
น้องบอกว่าก่อนเกิดเหตุ พี่แซคขี่จักรยานยนต์เพื่อจะไปส่งน้องที่บ้าน
ตอนนั้นพอขี่จักรยานยนต์ไปเนี่ยอยู่รถตู้เนี่ยพุ่งเข้ามาชนจากทางด้านหลัง
แล้วตัวน้องเองจำภาพอะไรไม่ได้อีกเลยภาพมันตัดไปเลย
จำได้ภาพเดียวก็คือภาพของคนขับรถตู้ ที่เหมือนกับ เดินเข้ามาดูแล้วก็เดินออกไป
ยังเห็นพี่แซคตอนนั้นยังลุกขึ้นมาได้อยู่เลยนะ
แล้วก็มีคนพาตัวส่งโรงพยาบาล
แต่มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นพี่แซคทำไมซุดลงซุดลง

ตอนไปถึงโรงพยาบาลพ่อหนูบอกว่าพี่เขาเดินเดินได้เลยค่ะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่ามาซุดตอนไหนใช่ไหม

อืม อีกคนขับรถตู้เราไม่รู้จักไม่เคยติดต่อไม่เคยอะไรกันเลยใช่ไหม

ไม่ค่ะไม่มีคนติดต่อกลับมาเลย อืม
นักงานสอบสวนสพกำแพงแสนวันนี้ได้
เชิญตัวคุณแม่ของน้องแซคไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ

แล้วคงจะต้องมีการเพิ่มข้อหาด้วยเนื่องจากตอนนี้เสียชีวิตแล้วสำหรับคนเจ็บ
ส่วนคนที่ขับรถตู้คันนั้น ตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วเป็นคนขับรถตู้วิน
ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในพื้นที่นครปฐมนี่แหละ ที่กำแพงแสน
รถตู้คันนั้น ไม่ใช่รถตู้ คันที่จะต้องแบบขออนุญาตอย่างถูกต้อง
เป็นป้ายดำไม่ได้รับอนุญาตให้วิ่งแบบสาธารณะด้วย
ซึ่งตำรวจไปติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่างเนี่ย
พิสูจน์ได้แล้วว่าคนขับรถตู้คันนี้คือใคร
จากข้อมูลของชุดสืบสวนนะครับ บอกว่าหลังจากเกิดเหตุคนขับรถคนนี้
เอารถไปซ่อนไว้ที่สถานที่แห่งหนึ่งเอาผ้าใบเนี่ยคลุมปิดอำพรางไว้ด้วย
แล้วหนีไปอยู่ต่างจังหวัด ตำรวจติดต่อไปยังญาติของเขาแล้ว
นะซึ่งญาติแจ้งมาล่าสุด บอกว่าคนขับรถตู้คนนี้
จะมาพบพนักงานสอบสวนสพกำแพงแสน ในวันพรุ่งนี้
โอ้โหเหตุการณ์นี้ตั้งแต่วันไหนเนี่ย สิบกว่าวันแล้วมั้ง ค่ะ
ตั้งแต่สิบเอ็ดกรกฎาคม อ๋อวันนี้สิบหก ห้าวัน ค่ะ
ถ้าเกิดไม่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวขึ้นมาตรงนี้เนี่ย คุณจะออกมาหรือเปล่า
หรือใจคอจะจะอยู่ไปเรื่อยอยู่ไปเรื่อย

แล้วคือแบบนี้ตั้งใจจะหลบหนีเลยไงพี่อุ๋ย

แล้วเดินกลับมาแล้วทำไมขับรถออกไปเลย

หวังว่าพรุ่งนี้จะมานะฮะหวังว่าพรุ่งนี้จะมา